เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาอย่าหาทำดิ
ขนาดนี้เลยอะพี่ ทหาร ทหารพูดแบบนี้ค่ะ ใครพูด เฮ้ยทหารเหรอ

คือไอ้ ไอ้ตอนต้นน่ะไม่ติดใจติดใจตอนหลังเนี่ย เออ ไป
พี่ เป็นใครครับ ผม ถามแทนคนทั่วไปแล้วพี่เป็นใคร โยคนี้ใช่ไหมก็นี่ไง
แต่งชุดคล้ายทหารครึ่งท่อน

แล้วเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมอย่างที่เห็นค่ะ
ภาพในกล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้
คือรถคู่กรณีเป็นฝั่งรถเก๋งขาวนะคะ
แล้วคือเขาคล่อมเลนออกขวาไปใช่ไหมแล้วไม่พอใจ
ไม่พอใจโชเฟอร์รถบรรทุกหกล้อที่มาทางตรง
แล้วเหตุการณ์มันก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนั่นแหละ
มันมีช็อตที่แบบจอดแล้วก็มาเคลียร์กันนะนะ
โชเฟอร์รถบรรทุกหกล้อส่งของเนี่ยเขาโพสต์คลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถ
แคปชั่นเอาไว้ว่าถ้าเกิดเฉียวชน
เราก็น้อมรับที่จะจอดเรียกประกันแต่จอดแล้วจะพาผมไปโรงพักเพื่ออะไรครับ
สรุปแล้วใช้รถใช้ถนนจะต้องมีอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ใช่ไหม
คืออย่างนี้ โชเฟอร์รถบรรทุกหกล้อเขาเล่าให้กับทีมข่าวฟัง
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่ง
ตรงสามแยกกำแพงแสนที่มาลัยแมนจังหวัดนครปฐม
ขับรถมาตามปกติเลยโชเฟอร์รถบรรทุกหกล้อนะ
พอพ้นแยกไฟแดงปั๊บอ้าวเก๋งขาวคันนี้เอ๊ะทำไมขับคร่อมเลน
ก็ไม่รู้หรอกว่าเก๋งคันนั้นจะออกจะจอดจะยังไงกันแน่

ทีนี้ก็ผ่านมาเก๋งขาวขับตามมาปาดหน้า
แล้วก็บอกให้โชเฟอร์รถส่งของน่ะจอด อืม
เสร็จแล้วปั๊บคนแต่งตัวคล้ายทหารครึ่งท่อน

แล้วก็ต่อว่าอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะไม่มีมารยาทขับเร็วขับเบียด

ถ้าผมผิดผมขอโทษใช่ไหม เฮ้ยอย่าท่าดิ
ใช่ทีนี้ขณะเขาบอกเออผมผิดผมผิด
แล้วก็ยังมีบอกว่าอะไรนะเป็นชาวบ้านธรรมดาอย่าหาทำ
เอาเรื่องนี้มาโพสต์เนี่ยเลยเลยอยากฝากไปถึงนะ
ถ้าเกิดว่าคนที่แต่งตัวครึ่งท่อนเป็นทหารจริง
เขาฝากบอกว่าอย่าคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแล้วจะมาขู่ชาวบ้านแบบนี้
เพราะว่าการขับรถไม่จำเป็นต้องมียศหรือตำแหน่ง
ก็ทำไม่ถูกกฎจราจรมีน้ำใจมีมารยาทก็พอแล้วไหม เอ อ ครับ อืม

ไม่แจ้งเรื่องไปถึงต้นสังกัดไม่ถึงอะไรใช่ไหม?
นั่นน่ะสิ พี่เขาบอกว่าเออเออพอแบบอยากแบบไม่อยากมีเรื่อง